ต้องออกให้ชัดนะเพลงนี้นี่โอ้ยสนุกสนาน
อีกทีได้ไหมโอ้นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมดังทั่วบ้านทั่วเมือง
ค้าง โอ้นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอม
เอามาทั้งร้องทั้งเต้นแล้วกันไปดูกันหน่อยแล้วกันนะว่า
น้องหนูที่เขาเต้นเพลงบักแตงโมเนี่ยมันมันขนาดไหนค่ะ

ว่าแบบมืออาชีพจริงนะ
มีจิกหน้าจิกตาแบบว่าพริ้วกันสุดมักสุดฤทธิ์กันจริง

บักหลานี่เด็กแบบเด็กผู้ชายเอออีนางกับเด็กน้อย

ดูสิคะเด็ดจริงนะเด็กน้อยเหล่านี้
แต่ว่าที่ว่าเด็ดยิ่งคือคุณครูค่ะคุณครูค่ะ
คุณครูสอนวิชาอะไรไม่รู้แต่ว่าเออรับจ๊อปได้นะ ค่ะ
ครูไปรับจ๊อปเต้นสอนเต้นหรือไปรับจ๊อปเป็นแดนเซอร์ได้สบายเลยนะ
กับเพลงดังที่เขาเต้นกันโอ้โหเป็นยังไงคะ
สร้างความสุขให้กับเด็กนะเขาได้มาแบบออกกำลังกายด้วย
ได้เต้นประกอบเพลงเข้ากับจังหวะสนุกสนานแล้วก็เป็นเพลงดังแบบนี้
ใครที่อยู่หน้าจอทีวีอยู่ลุกขึ้นมาเต้นได้นะคะคุณผู้ชม
เรามีเพลงให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะร้องได้แล้วน้องใบตองร้องได้หรือยัง

โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม

มะพร้าวน้ำหอมเฮ้ยธรรมดา

คงนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม

เพลงดังนะของวงคันแนวเขา

ไม่ได้นี่เชยมาก

ท่าดิโอ้โหเป๊ะปังนะ